ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ก็จะพาไปทำแผนตามจุดต่างเลยนะคะ

ก่อนที่จะลงมือยิงเนี่ยมีการด่าทอกัน

ตำรวจนครบานสามได้คุมตัวนาย
พีรพัฒน์โสพักดีหรือว่าพีอายุสิบเก้าปี
ผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้กับเยาวชนอีกสองคน
ที่ก่อเหตุยิงนายธีรพัฒน์ชัยหงษ์
เยาวชนวัยสิบห้าปีเสียชีวิต

โดยเริ่มต้นตั้งแต่จุดที่ผู้ต้องหา

ขี่รถจักรยานยนต์พร้อมเพื่อนมาจากถนนเสรีไทย
มุ่งหน้าไปยังถนนสุวินทวงผ่านหน้าไป

มีการเขม่นมองหน้ากันแล้วก็เกิดความไม่พอใจค่ะ
พอไม่พอใจกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยขับรถย้อนสอน
ดักรอผู้ตายที่บริเวณปากซอยสุวินทวงหนึ่ง

ทำให้หนึ่งในเยาวชนที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
นำปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ที่นำติดตัวมาด้วย

ที่ทั้งหมดจะขับรถหลบหนีไปตามเส้นทางถนนสุวินทวง
ก่อนจะแวะทิ้งปืนริมถนนสุวินทวงค่ะ
เบื้องต้นนายพีรพัฒน์ก็อ้างบอกว่า

เริ่มจากฝ่ายผู้ตายมีการด่าทอแล้วก็ชูสัญลักษณ์ให้ก่อนค่ะ
กระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอตัวเองหันไปมองอีกทีก็เห็นรถของผู้ตายล้มลงไปแล้ว
ด้วยความตกใจก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีมาทางถนนสุวินทวงศ์
แล้วก็เข้ามาหลบพักในซอยสุวินทวงสามสิบทับสอง
แต่พอสอบถามกันว่าจะทำยังไงต่อไป

สุดท้ายก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ
น่าจะอารมณ์ชั่ววูบครับ เขาด่าอะไรเราให้ให้เรารู้สึกโกรธแค้นได้ขนาดนั้น ก็เขา

มอง แล้วก็ชูตาสัญลักษณ์โรงเรียนให้ มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้น น้องพี่อยากจะฝากไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังไงบ้างไหมคะ ก็

ด้านพลตำรวจตรีชัยพรพาณิชย์อัตรา
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสามบอกนะคะว่า
แม้ผู้ต้องหาจะอ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะ

ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่า
ทั้งสองฝ่ายเคยมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าขณะเกิดเหตุเป็นการเกิดเหตุที่รวดเร็วมาก
ไม่น่าจะมีการด่าทอแล้วก็ท้าทายกันจนเป็นเหตุให้ลงมือยิงได้ค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุอีกสี่คนที่ยังหลบหนีและสารอนุมัติหมายจับแล้วนั้น
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามก็ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ซึ่งจากการตรวจสอบพบกลุ่มผู้ต้องหายังอยู่ในพื้นที่มีนบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
แต่ถ้าหากว่าผู้ปกครองของผู้ต้องหาทั้งสี่คนมีความประสงค์จะนำมามอบตัวทางตำรวจก็ยินดีนะคะ
ส่วนอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่ใช้ในการก่อเหตุตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการขยายผลหาร้านจำหน่าย
ตามที่ผู้ต้องหารับว่ามีการซื้อขายต่อกันมาค่ะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจก็จะคุมตัวนายพีรพัฒน์กลับไปที่สถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะควบคุมตัวเอาไว้ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีในวันพรุ่งนี้
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นที่แยกมีนบุรีวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีรายหนึ่งค่ะบันทึกภาพระหว่างเกิดเหตุเอาไว้ได้
ก็เป็นหลักฐานสำคัญนะคะทำให้สามารถติดตัวติดตามตัวผู้ที่ลงมือก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
โดยผู้ต้องหาทั้ง เจ็ด คนเนี่ยเป็นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีจำนวน หก คน มีแค่เพียงนายพีรพัฒน์คนนี้เท่านั้นแหละค่ะที่มีอายุเกิน สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พร้อมส่งตัวเยาวชนสองคนที่เข้ามอบตัวก่อนหน้านี้ไปยังสถานพินิจแล้วค่ะ